นักเรียนช่างเนี่ยมีของเต็มอยู่แล้วคืออาวุธเต็มอยู่แล้วปรากฏว่าเห็นกลุ่มคู่อรีผ่านมามันบันเคี่ยวอ่ะมันบันเคี่ยวคุณผู้ชมฮะขี่รถตามไปปรากฏโอ้โหดูลากลากลงมาด้วยไหนเตือฟ้านั่นอ่ะโอ้โหฟนไปแล้วฟันไปแล้วคุณผู้ชมภาพจากกล้อวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะกลุ่มนักเรียนช่างนะ
จอดจอดจากนั้นเสื้อฟ้าที่ผมบอกโอ้โหนี่ครับล้มแล้วคือทุกเหตุการณ์ครับที่มีการทะเลาะกันถ้าล้มถือว่าจบครับจบไหมล่ะฮะจบสิครับหมอบไปแล้วผัสสาวัยรุ่นคลิกหมอบไปแล้วเพื่อนมาช่วยโอ้โหตุเปล็กตุเปล็กตุเปล็กไปแบบนั้นนะฮะจากนั้นผู้ชายเสื้อฟ้าลงมาจากรถคุณผู้ชมมีฟันฟันฟันคน
โอ้โหคุณผู้ชมครับเนี้ยฮะเป็นนี่ครับหลายคนหลายคันมากันล้อมเลยอ่ะล้อมไปล้อมกรอบนี่ไอ้นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับอ้าวเฮ้ยไม่ห่วงเพื่อนหรอโอ้โหคุณผู้ชมครับไอ้คนที่ล้มเรียบร้อยค่ะเพื่อนคนเจ็บก็ทำตัวไม่ถูกฮะก็ยืนดูอยู่อย่างนั้นอ่ะเฮ้ยคือเห็นแบบนี้มันต้องแค้นอะไรกันมานะต้องม
เรื่องอะไรกันมาก่อนเปล่า แค่นั้นเลย แค่รู้ว่าต่างสถาบันคนละ คนละ โรงเรียนกันอย่างนี้เหรอ คือต่างสถาบันอะดอมไม่ต้อง มีเรื่องก็ได้ เออ เออ เอ็งคนละเลงคนโรงเรียนกับข้ากะ ข้าฟันแล้ว บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะครับหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งบนถนนเพิ่มสินตรงกับตรงข้ามซอยยี่สิบเขตสายไหมกรุงเทพมหาอ่า ถือว่าเป็นอริกันแล้ว นคร นี่แหละครับผู้ได้รับบาดเจ็บนี่ครับมาดูคนเจ็บที่เป็นยังไงบ้าง นายจิรพงษ์หรือว่าเจ

ขณะนั้นเจลคนที่ซ้อนท้ายสุดอะบอกปอนนะฮะที่พลขี่บอกเฮ้ยอย่าไปสนพวกมันนะมึงขี่ไปมึงขี่ไปมึงขี่ไปออกไปจากซอยเพิ่มสินยี่สิบกระทั่งไปถึงปากซอยครับ เด็กช่างขี่มาเบียดให้จอดแล้วก็เป็นอย่างในคลิปแหละฮะ ขณะที่นายเอกชัยสืบสายพ่อของเจล พ่อของเจล มาพบตำรวจสนสายไหมครับนะครับมาแจ้งความด้วย พบตำรวจเสร็จคุณพ่อเอกชัยบอกว่าโอ้โหหลังจากทราบเรื่อง
ตกใจมากเคยเตือนแล้วลูกเอ้ยถ้าลูกเรียนสายช่างลูกต้องระวังตัวให้ดีนะ แล้วไม่คิดครับว่าลูกชายจะโดนสาหัสขนาดนี้ฮะ ค่ะ
มันเป็นเหตุที่ รุนแรงนะครับเหตุที่รุนแรงเหตุที่แบบ มันรุนแรงแล้วก็เกินกว่าเหตุนะครับ เพียงแค่ขี่มอไซค์สวนกันก็เลี้ยวกลับมาทำร้ายกัน ถ้าคนก่อเหตุดูดูอยู่นะครับก็เข้ามามอบตัวนะครับเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กัน
นี้มันจะเบามันจะหมดไปสักที แล้วกลัวว่ามันจะมีการล้างแค้นตามมาไง เออเอามันมีอยู่แล้วอะที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ อืมครับ